ว่าการกระทรวงกลาโหมที่ตอบแทนท่านนายกเมื่อวานให้ฟังหน่อยกันแล้วกันนะครับ
จะได้เป็นธรรมกับท่านด้วยเดี๋ยวจะหาว่าท่านเนี่ยแหม

ธุรกิจสีเทาในประเทศไทยเนี่ยที่มีคนต่างด้าวเกี่ยวข้อง
มันมีสามกรณีไปตรวจสอบแล้วนะที่มันเกี่ยวข้องกัน
คือพวกที่ไปหลอกลวงให้ลงทุน

คือสถานบริการที่ให้บริการคนสัญชาติเดียวกัน

เรื่อง กลุ่มทุนสีเทาต่างชาติมาประกอบธุรกิจผิดกฎหมาย
ในประเทศไทยเนี่ยขบวนการเชื่อมโยงเนี่ย
มันอยู่ในสามธุรกิจผิดกฎหมายตรงนี้เดี๋ยวตำรวจจะไปดำเนินการ
เรื่องของ การ การให้สัญชาตินี่นะฮะมาได้สัญชาติ
แล้วมันกระทบกับความมั่นคงการให้สัญชาติอะไรพวกนี้
เดี๋ยวทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็จะไปดำเนินการจัดการ
เรื่อง เงินบริจาคให้กับพรรคการเมืองเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ที่รับผิดชอบกำกับดูแลเดี๋ยว กรกตก็คงจะไปตรวจสอบดำเนินการ
นี่การออกสัญชาติพลเอกชายชาญท่านบอกว่า
นายกก็ไม่ได้นิ่งเฉยสั่งการให้ไปสืบสวนแล้วว่าเป็นไปตามระเบียบวิธีการหรือไม่
คุณยุทธพงศ์บอก ตอบไม่ตรงคำถาม ไม่ตรงคำถามยังไง ที่ผมบอกว่า
คือผมเรียนคุณภาคภูมินะว่า ไอ้ผมถามเนี่ยผมถามเรื่องหนึ่ง
เรื่องสถานบริการเรื่องผับ สองเรื่องยาเสพติด สามเรื่องบ่อนการพนัน
ผมถามสามเรื่องแต่ท่านชัยชาญเนี่ยไปตอบเรื่องหลอกลวงให้มาลงทุน
เรื่องคอร์เซ็นเตอร์ เรื่อง สถานบริการเอาท่านท่านก็ ฉายภาพให้ดูไงว่า
กลุ่มคนต่างด้าวมันมาประกอบธุรกิจมันมีอะไรบ้างแบบไหนผมเรียนไงว่ามันไม่ตรงไง
เรื่องยาเสพติดอะยาเสพติดกับสถานบริการเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ
ถ้าเปิดสถานบริการเกินเวลาเกินอะไรคุณจะกินเหล้าสูบบุรีอะไรก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติ
ก็ผิดแค่เกินเวลา แต่สารเรื่องยาเสพติดก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ อืม
แล้วเป็นการขัดนโยบายสำคัญของรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีด้วย
เมื่อวานผมก็ถามใช่ไหมเรื่องบ่อนการพนันก็ไม่ตอบถูกไหมแล้วขณะเดียวกันเอางี้
เรื่องไม่ตอบก็เรื่องของท่านใช่ไหมเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยที่เขาฟังอยู่
แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยก็เป็นคนตัดสินเองว่าใครถูกใครผิดใครตอบตรงคำถามไม่ตรงคำถาม
ถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ย ผมเอาชัดๆเลยกรณีนายตู้ห่าวหรือนายหาวเจ๋อตู้ชื่อจีนนะ
ชื่อไทยเนี่ยชื่อนายชัยนัท กรชายานันท์นะครับ คือตรงเนี้ยมันมีหลักฐานชัดเจนว่านายชัยนัทเนี่ย
เป็นคนบริจาคเงินให้กับพักการเมืองใหญ่พักหนึ่งซึ่งไม่ใช่พักเพื่อไทยนะ
จำนวนสามล้านบาท บริจาคเมื่อห้าพฤษภาปีหกสี่
แล้วคนนี้เขาคือคนที่เกี่ยวข้องกับอะไรฮะกับเทคกับผับหรือยานวา
อ้าวไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเป็นหน้าที่ที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ต้องเป็นคนชี้แจงเพราะว่าผมเนี่ยก็เอารูปเนี่ยไปถามแล้วถูกไหมครับ
แต่ว่าไอ้ผมมีหลักฐานเนี่ยไอ้ชัดๆเนี่ยก็คือการไปบริจาคเงิน ให้กับพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่ง

ตามข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยมีรายงานว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ ผับที่ยานาวาที่ไปเปิด
ก็คือว่า ก็เป็นรายงานข่าวจริงไม่จริงเนี่ยเมื่อวานเนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีต้องต้องตอบ เสพติดอะไรพวกนี้
แต่พลเอกชัยชาญ มาตอบก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบแม้กระทั่งเรื่องเงินสามล้านเนี่ยก็ยังบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เป็นเรื่องของกกตถูกไหม
ซึ่งคุณยุทธพงศ์บอกว่าผู้ชายคนนี้ เขาไปบริจาคเงินสามล้านให้กับพรรคการเมืองพรรคการเมืองหนึ่งด้วย
ถูกต้อง แล้วก็ผมก็ยังถามต่อว่าผู้ชายคนนี้นะครับก็คือนายชัยนัทเนี่ย ได้รับสัญชาติไทยได้ยังไง
ท่านเป็นคนจีนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งได้รับสัญชาติไทยเนี่ยนะครับเมื่อ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้า
มาได้สัญชาติไทยเนี่ยมันได้กันง่ายๆอย่างนั้นเลย ถูกไหมแล้วใครเป็นคนให้
ตรวจสอบ ที่จริงมันต้องตรวจสอบอยู่แล้วเรื่องนี้เพราะว่ามัน
เป็นข่าวนะครับคุณภาคภูมิประชาชนก็สนใจแล้วระยะเวลา
เนี่ยมันก็พอสมควรแล้วนะ ใช่ไหมครับที่เป็นข่าวตรงนี้มาเนี่ย
เกือบจะเดือนนึงแล้วอะถามว่าทำไมเมื่อวานเนี่ยก็บอกว่า
ไม่ไม่ให้รายละเอียดไงบอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่
จริงเรื่องนี้มันตรวจสอบไม่ยากนี่ถูกไหมครับมันก็ต้องมีอยู่แล้วว่า
ในใบกรอกประวัติเนี่ยในการเปลี่ยนสัญชาติว่าคนนี้นะครับ
นายหาวเจอตู้เนี่ยนะครับ เกิดที่ไหนอะไรยังไง
แล้วก็เหตุผลอะไรถึงได้รับสัญชาติไทย มันต้องมีเหตุดิ
อยู่อยู่คนต่างชาติเนี่ยคนต่างด้าวจะมาถือสัญชาติไทยเนี่ย
ไม่ใช่ง่ายง่ายนะถูกไหมที่ผมต้องการที่ให้มีการตรวจสอบกรณีนี้เนี่ย
เพราะว่ามันยังมีผมยังเชื่อว่ายังมีกระบวนการให้อีกเยอะ
ยังไงฮะ ก็คือคนจีนเนี่ยนะครับแล้วก็มา แปลงมาเป็นสัญชาติไทย
แล้วก็มาประกอบธุรกิจในเมืองไทยอะ อืม นะคุณดูสิครับว่าเนี่ย
ในภาพนี้นะครับก็จะเป็น นักเที่ยวก็ซึ่งเป็นชาวจีน
อันนี้ชาวจีนหมดเลยครับคนไทยเข้าไม่ได้ อ่าแล้วก็ดูพวกรถหรูต่างๆอะ

คือถ้าเกิดว่าจะฉายภาพไปตามที่คุณยุทธพงศ์บอกเนี่ย
นั่นเท่ากับว่าถ้ายกกรณีนี้กรณีเดียวก่อนนะ
คือเนี่ย ลักลอบเปิดผับ ที่ตึกแถวยานาวา ครับ
แต่ข้างในมีบ่อนมียาเสพติด
แล้วก็มีผู้ใช้บริการเป็นคนจีนพวก เดียวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นร้อย เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถ้าในทุนที่เป็นคนจีนครับ
มาอยู่ในเมืองไทยแล้วได้สัญชาติไทยครับ
แล้วมาทำธุรกิจตรงนี้
คุณยุทธพงศ์กำลังตั้งคำถามว่า เขาเข้ามาได้อย่างไร

แล้วไอ้มาเช่าตกเช่าตึก
ประกอบกิจการธุรกิจสีเทาโดยที่
ไม่ถูกตรวจจับมาเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เอาละสุดท้ายวันนั้นจะถูกจับเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เขาอยู่มาได้อย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมา

ถูกต้องฮะ แล้วคุณภาคภูมิ
ที่ทำให้กระบวนการพวกนี้เข้ามาได้
แล้วก็มาทำธุรกิจได้ก็ต้องเป็นคนไทยอะ

คนจีนช่วยกันเองมันคงเป็นไปไม่ได้
คนจีนก็พูดภาษาไทยไม่ได้อยู่แล้ว

จะทำงี้ได้เหรอ ถูกไหม
แล้วทำมาเนี่ย ไม่ใช่

มันเป็นเหมือนผับในประเทศจีนเลย

ถือว่าเป็นคนชาติที่ร่ำรวยของของโลกชาติหนึ่งเลยนะถูกไหมครับ
แล้วก็คนจีนก็มีจำนวนมากถูกไหม
แล้วการ ออกมาเนี่ย
เหมือนอยู่ในประเทศจีนเลย

นี่กลางกรุงเทพเลยนะกลางมหากลางเมืองหลวงเราเลย
มีคนจีนเนี่ยนะครับมาทำธุรกิจแบบนี้ได้เนี่ย
แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยใช้ของจีนหมดเลย ถูกไหมครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยถามว่า แล้วประเทศไทยเนี่ย
ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้ไง ถูกไหม
ยังมีอีกหลายที่ไหมที่เป็นลักษณะแบบนี้คิดว่ายังมีอีกหลายที่ไหม
ก็ผมไม่เชื่อว่ายังมีอีกหลายที่คงไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวถูกไหมครับ
แล้วคิดว่ามีอย่างคุณชูวิทย์บอกมีห้าเสือ
เสือมาเฟียจีนที่เป็นกลุ่มทุนจีนทำธุรกิจสีเทาในไทย
คุณยุทธพงศ์คิดว่า มันมันมีกลุ่มคนที่เป็นตัวการใหญ่แบบเนี้ย
มากน้อยขนาดไหนจากข้อมูลที่ที่ไปไปตรวจสอบ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจะมีกี่เสือเนี่ยผมไม่ทราบนะฮะ
แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของบ้านเมืองของ ประชาชนละ
เพราะวันนี้เนี่ยพอมันมีกรณี ธุรกิจสีเทาที่ยานนาวา
แล้วเนี่ยตรงนี้มันต้องมีการขยายผลต่อไป
เพราะว่าอย่างน้อยตรงนี้มันก็จะได้เชื่อมโยงไง
ว่าจริงไอ้ยานวาเนี่ยใครเป็นเจ้าของ
ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นคนจีนแน่นอนไม่ใช่คนไทย
แล้วคนจีนเนี่ยเข้ามาได้ยังไงนะครับเข้ามาทำธุรกิจใหญ่ขนาดนี้ในเมืองไทยเนี่ย
ใครคอยช่วยเหลือนะครับ เส้นทางทางการเงินเป็นยังไง
แล้วยังมีหลักฐานอีกนะครับกรณีที่ มีคนจีนเนี่ยนะครับที่ถือสัญชาติไทยเนี่ย
ไปบริจาคเงินให้พักการเมืองใหญ่จำนวนสามล้านบาทถูกไหม
ว่าไอ้ตรงเนี้ยเงินมาจากไหนยังไงเนี่ยมันตรวจสอบเส้นทางทางการเงินได้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป